เมื่อวานนี้นะครับประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับตามจังหวัดต่าง

แล้วก็ที่สำคัญครับเป็นการบูชาพญานาคตามคติความเชื่อ
เห็นไหมครับภาพสวยๆอยู่กลางลำน้ำโขงนะครับ

บวนเรือไฟทั้ง สิบสี่ ลำจาก สิบสอง อำเภอของจังหวัดนครพนมครับ
ที่ถูกตกแต่งอย่างสวยงามด้วยตะเกียงไฟมากกว่า สามหมื่นถึงสี่หมื่น ดวง
ออกมาลอยลำแล้วครับโชว์ความยิ่งใหญ่อลังการ
เหนือลำน้ำโขงเพื่อสืบสารประเพณีออกพรรษาไหลเรือไฟ
และงานกาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง
ถนนสุนทรวิจิตรและศาลากลางจังหวัดนครพนมครับ
โดยมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมชมเป็นจำนวนมาก
ซึ่งในปีนี้นะครับช่างศิลปินได้ตกแต่งเรือไฟ
โดยใช้งบประมาณตั้งแต่ ห้าแสนถึง หนึ่งล้านบาท
เน้นลวดลายเกี่ยวกับการส่งเสริมการท่องเที่ยว
และการแสดงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ครับ
จากนครพนมนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปต่อกันเลยที่จังหวัดเลยค่ะ
บริเวณลานวัฒนธรรมริมแม่น้ำโขงที่อำเภอเชียงคาญจังหวัดเลย
ดูสิคะ เมื่อคืนนี้นะ ประชาชนนักท่องเที่ยวเป็นพันๆคนนะคะ
ไปร่วมงานประเพณีออกพรรษา
แล้วก็มีกิจกรรมลอยผาศาสตร์แล้วก็งานไหลเรือไฟ
เก้าลำเก้าตำบลกลางแม่น้ำโขงนะคะ
ผาศาสตร์หรือว่าปราสาทลอยเคราะห์
ก็เป็นพิธีกรรมในการสะดอกเคราะห์ตามความเชื่อของชาวเชียงคานนะคะ
ซึ่งผาศาสตร์จะทำจากวัสดุธรรมชาติแล้วก็บวกอุปกรณ์ในท้องถิ่น
อย่างอะไรบ้างล่ะพวกใบตองพวกนี้กาบกล้วยไม้ไผ่กระดาษเทียนขี้ผึ้ง
แล้วในงานนี้เนี่ยนะคะก็มีการสาธิตการทำผาศาสตร์ลอยเคราะห์
แล้วก็ทำพิธีลอยผาศาสตร์ด้วยนะคะ
ครับผมไม่ต่างจากที่วัดกุฎอ้ออำเภอเมืองจังหวัดกาลสินนะครับ
พุทธศาสนิกชนทุกเพศทุกวัยก็พร้อมใจกันร่วมสืบสารประเพณีออกพรรษา
โดยพากันเข้าวัดฟังธรรมและเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ
จากนั้นจึงร่วมไหลเรือไฟแบบพอเพียงและลอยประทีบโคมไฟ
รวมถึงปล่อยโคมลอยเป็นสัญลักษณ์แทนการปล่อยความทุกโศก
และเรื่องร้ายเพื่อความเป็นสิริมงคล
คติความเชื่อสำหรับการวันในงานวันออกพรรษาก็คือ
วันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงสู่โลกหลังจากขึ้นไปจำพรรษา

และได้แสดงธรรมเทศนาโปรดพระมารดาตลอดเวลาสามเดือนครับ ครับ
ไปดูกันที่เกาะคำชโนธวังนาคินอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ที่นี่ก็มีคนไปเยอะเลยนะฮะ
แห่ไปไหว้ขอพรในช่วงเทศกาลออกพรรษา
เพราะชาวบ้านเชื่อว่าในช่วงเวลาสามเดือนที่ผ่านมา
พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมาต้องจำพรรษา

ก็จะกลับมาให้โชคให้ลาบแก่ผู้ที่มาไหว้ขอพรนี่แหละครับ
อกจากนี้ชาวบ้านยังพากันไปส่องเลขเด็ด
อันนี้เป็นกิจกรรมที่ต้องทำเลยนะฮะ
ไปส่องเลขเด็ดจากน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์
เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคตามความเชื่ออีกด้วยนะครับ
ผมพยายามจะพูดถ่วงข่าวนี้เพื่อที่จะให้เห็นขันน้ำมนต์ฮะ
นั่นนั่นนั่น พี่ทิศเป้ชะเง้อชะเง้อใหญ่เลยนะ

อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นท่าพี่ทิเป้อย่างนี้